ดูโจรใจบาปบุกเข้าไปขโมยเงินบริจาค
ในตู้บริจาคของวัดของคุณครูบาน้อยนะฮะ
เป็นเกจิชื่อดังของชาวล้านนาเขานะฮะ
ก็เอาเงินในตู้บริจาคไปนะครับ

ด่อมมองเดินเข้าไปในโบสถ์
ไม่มีใครทำทีเหมือนจะเป็นคนดีไปไหว้พระไหว้เจ้า
ที่ไหนได้นะฮะไปงัดเงินจากตู้บริจาคเขานะฮะ
รูปร่างสูงหน่อยนะผู้ชายคนนี้ไปสอดส่องภายในวิหาร
วัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เป็นวัดที่ครูบาน้อยเตดปัญโยเกจิอาจารย์ล้านนาเป็นเจ้าอาวาสอยู่

ไม่ได้ทำให้จิตใจเขาดีขึ้นเลยนะฮะ
จากนั้นคนร้ายจากการไหว้พระเสร็จปุ๊บ

สุดท้ายได้เงินไปแล้วก็นั่งรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ฟีโนสีขาวน้ำตาลที่เป็นหนึ่งกไก่ชชสี่สามหนึ่งห้าลำพูนหลบหนีไป
ภาพวงจรปิดก็เห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็รูปร่างก็ค่อนข้างจะชัดเจน
นะครับทางด้านของพระวิสุทธิ์กาญจโนครับขออภัยพระสุวิทย์กาญจโนฮะ
รองเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระลูกวัดได้เข้ามาทำความสะอาดภายในวิหาร
เห็นเงินในตู้บริจาคหายไปแต่ก็ไม่ได้เอกใจเพราะคิดว่ากรรมการวัดน่าจะมาเปิดแล้วก็เอาออกไปแล้ว
จนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมา สามสิบ กันยายน มีคนงานของวัดเข้าไปทำความสะอาดอีก
ก็เห็นว่าตู้มันถูกงัดและเงินก็หายไปอีกนะครับก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเจอภาพที่เราเห็นพร้อมๆกันนี่แหละ
นะมันเกิดขึ้นตอน สิบโมงสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน อย่างไรก็ตามพระสุวิทย์อยากจะฝากไปถึงคนร้าย
เขาบอกว่าเงินที่ขโมยไปเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมมันเป็นเงินที่ชาวบ้านมาทำบุญ
คนที่ทำแบบนี้บาปนักแล บาปหนักติดตัวอย่างมาก
อยากจะให้กลับตัวกลับใจซะอย่าไปทำแบบนี้อีกเพราะมันบาปมากเลย
นะฮะเอาเงินทำบุญของชาวบ้านเข้าไปเนี่ยในทางคดีตำรวจก็กำลังแกะรอยจากภาพของกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะเอาคนร้ายคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ
วัดเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโดนทุกทีจริงนะฮะ